สื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ
ผมนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
พร้อมด้วยหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค
แปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
วันนี้เราจะขออนุญาตแถลง
ผลการประชุมร่วมกันนะครับ

ที่ได้มาประชุมที่พักเพื่อไทย
หลังจากที่พักเก้าไกลนะครับ
ในฐานะที่เป็นพักแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ได้แถลงการและส่งมอบภารกิจให้พรรคเพื่อไทย
พรรคลำดับที่สองเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ

ถึงแนวทางทิศทางในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล
เพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐบาลของฝ่ายเสรีประชาธิปไตยนะครับ

ก็มีมีมตินะครับ
ที่จะขออนุญาตนำเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชน

ในการประชุมรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ซึ่งท่านประธานรัฐสภาได้บรรจุระเบียบวาระ

ในการพินาให้ความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี

มีมตินะครับ
ให้พักเพื่อไทยนะครับ
ส่งผู้ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
อยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย

จะเป็นผู้เสนอชื่อให้กับทางที่ประชุมร่วมของรัฐสภานะครับ
เพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐบาลที่เรามีความมุ่งมั่นร่วมกันนะครับ
ว่าจะเป็นรัฐบาลให้เป็นไปตามความคาดหวังของพี่น้องประชาชน
ล้านเสียงที่เลือกเรามานะครับ
ส่วนวิธีการที่จะได้มาซึ่งเสียงสนับสนุนนะครับ
ที่ประชุมได้เสนอแนวทาง
เพื่อให้ได้มาซึ่งเสียงสำนุน

พวกเรา แปด พรรคร่วมซึ่งประกอบด้วย สามร้อยสิบสอง เสียงนะครับ
เราจะดำเนินการ
แสวงหาขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา
ให้ได้ครบตามจำนวน ที่ จะต้องเติมเข้ามาถึงสามร้อย
นั่นหมายถึงอีก หกสิบสาม เสียงนะครับ
ซึ่งการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา หกสิบสาม เสียงนะครับ
อาจจะมีเงื่อนไข ที่สมาชิกวุฒิสภาได้ตั้งเงื่อนไขไว้กรณี
เกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับ
หนึ่งร้อยสิบสอง ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเองจะไปพูดคุยถึงเงื่อนไขนั้น
กรณีถ้า สมาชิกวุฒิสภาสามารถที่จะให้ข้อมูลถึงการลดเงื่อนไขเกี่ยวกับมาตรานี้
ทางพรรคเพื่อไทยก็จะรับมาเพื่อมาพูดคุยกับพรรคก้าวไกลและทางที่ประชุมพรรคร่วมต่อไปนะครับ
แนวทางที่สองครับเป็นแนวทางที่ที่ประชุมเห็นว่า
กรณีถ้าได้เสียงหรือขณะที่ทำงานแสวงหาเสียงจากสมาชิกวุฒิสภาไม่พอเพียงเนี่ย
ก็ให้สิทธิ์พรรคเพื่อไทยครับดำเนินการไปพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่น
ไปพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่นนะครับ ได้ตามที่พรรคเพื่อไทยเห็นควร
เพื่อให้นำมาซึ่งเสียงสนับสนุนจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฝ่ายของ สมาสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ซึ่งพรรคการเมืองที่จะไปพูดคุยเนี่ยทางที่ประชุมให้เป็น เสรีภาพของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ที่จะได้พินาดำเนินการ
แนวทางที่สามครับเป็นแนวทางอื่นๆเป็นแนวทางอื่นนอกเหนือจากนี้
ซึ่งการจัดตั้งรัฐบาลหมายถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงในการประชุมวันที่ สิบ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
นะครับอันนี้คือแนวทางที่เราจะทำงานร่วมกันทั้งหมดครับ
คำถามว่าจะให้ก้าวไกลลดเพดาน หนึ่งหนึ่งสอง
ข้อเสนอตรงนี้เอาของที่ประชุมร่วมกันนะครับ
ที่ประชุมร่วมได้ยกเรื่องนี้ขึ้นมาหารือ
ทางก้าวไกลนะครับสักครู่ท่านเลขาคงจะต้องตอบในรายละเอียด
ได้ให้แนวว่า พรรคก้าวไกลอยากได้รายละเอียด
ถึงการลดเงื่อนไขลดเพดานนั่นคืออะไร
ก็โดยมอบให้กับทางเพื่อไทยไปประสานไปพูดคุยกับทางท่านสมาชิก
วุฒิสภาในแต่ละท่านนะครับว่าท่านต้องการให้ลดอะไร
ถ้าเขาได้รับเงื่อนไขนั้นก็จะไปพิจารณาที่พักนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่ที่ประชุมได้มีข้อสรุป
จริงก็ ทางคุณหมอชนละนานก็น่าจะได้ตอบคำถาม
รวมถึงแถลงไปชัดแล้วนะครับว่า มีการยกเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ
พิจารณากันในที่ประชุมทาง พักเก้าไกลก็ได้
จริงก็คง เรา คงต้องดูรายละเอียดนะครับว่า
ในฐานะที่พักเพื่อไทยตอนนี้ต้องถือว่าเป็นเจ้าภาพนะครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเราก็ต้องอ่า
ให้เวลาทางพักเพื่อไทยในการไปพูดคุยนะครับ
กับทางสวนะครับว่ารูปแบบแบบไหนที่ที่จะเรียกว่า
เป็นการปลดล็อกความไม่สบายใจของทุกท่านนะครับ
แล้วแนวทางในการที่จะตั้งรัฐบาลได้หลังจากปลดล็อกแล้วเป็นอย่างไร
เพื่อที่จะให้พักเก้าไกรนำไปพิจารณากันในพักนะครับ
คือคือเอางี้นะครับเรายังยืนยันว่า เรื่องนี้เนี่ย
เป็นแค่เรื่องข้ออ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตาม
เป้าหมายสูงสุดที่เราอยากจะเห็นตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนในการ
ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาเนี่ย ต้องการอยากจะเห็นการ
เปลี่ยนขั้วรัฐบาลนะครับ เราในฐานะที่ได้รับเสียงมาเป็นอันดับที่หนึ่ง
เราจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น
ส่วนเรื่องรายละเอียด โดยตอนนี้โดยมารยาทนะครับ
ผมคงต้องมอบหมายบทบาทหลักให้พักเพื่อไทยนะครับ
ในการบริหารจัดการเรื่องเหล่านี้นะครับ
แล้วก็อย่างที่คุณหมอได้แถลงไปแล้วนะครับว่า
คงต้องไปพูดคุยกับทั้งโดยเฉพาะทางท่านสวนะครับ
ว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยถ้าจะมีข้อเสนออะไรบ้างที่เป็นรูปธรรม
อย่างนี้แล้วกันนะครับ เอาด้านนี้ก่อน
ครับ การหาเสียงสสพรรคอื่นเข้ามาเพิ่มนะฮะ ระหว่างที่แปดพรรคประชุมกันเนี่ยครับมี ท่าทีจากพรรคภูมิใจไทยรวมไทยสร้าง รวมไทย
ชาติพลังประชารัฐแล้วก็ชาติไทยพัฒนาบอกว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลหากมีก้าวไกลนะฮะที่ประชุมได้หารือกันตรงนี้ไหมฮะ
ว่าท่าทีของพักการเมืองอื่นนะครับที่แสดงท่าทีมาว่าจะไม่เข้าร่วมรัฐบาล
กรณีที่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลอยู่ใช่ไหมครับ
ประเด็นนี้เราเราพูดคุยในมุมของเป็นแนวทางอื่นนะครับเป็นแนวทางอื่น
หมายว่าแนวทางของแปดพรรคร่วมที่เราพูดคุยกันก็คือสิ่งที่ผมได้นำเรียนไป
ถ้าเป็นแนวทางที่นอกเหนือจาก แปดพรรคร่วมนะครับ
ที่ประชุมของแปดพรรคร่วมเราบอกว่าให้สิทธิ์พรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคแกนนำไปพิจารณา
ไปพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรจะคิดอย่างไร

สมมติว่าถ้าเกิดทางวุฒิสภายื่นเงื่อนไขมาเลยว่าคือห้ามแตะต้องมาตรานี้เลยค่ะจะทำยังไงคะ
ต้องไปฟังให้ชัดเจนครับต้องไปฟังให้ชัดเจนเพราะว่าหน้าที่เราที่ได้รับมอบจากมอบจากที่ประชุมนะคือไปพูดคุย
หาข้อมูลข้อที่จริง ให้ครอบคลุมรอบด้านนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการการแจ้งทางก้าวไกลแจ้งต่อที่ประชุม ก็จะเป็นข้อพิจารณาร่วมกันครับ
การยืนยันว่าจะเอาเสียงสวเป็นหลักแสดงว่ายืนยันว่าจะมีแค่แปดพรรคในการจัดตั้งรัฐบาลจะไม่มีพรรคที่เก้าที่สิบแล้วใช่ไหมครับ
เป็นทางเลือกที่หนึ่งครับ เป็นทางเลือกที่หนึ่ง ที่ผมได้นำเรียนไปสักครู่ ทางเลือกที่สองเนี่ย คู่ขนานก็คือ หาคะแนนจากสสจากพรรคการเมืองอื่นครับ
หาคะแนนนี่คือหาโดยที่มา โหวตให้โดยไม่ร่วมรัฐบาลหรือว่าต้องร่วมยังไงคะ
ต้องเป็นรายละเอียดที่ไปพูดคุยกันครับ ต้องไปพูดคุยกัน ในสิ่งที่เขาจะมาร่วมกับเราเนี่ยถ้ามีพรรคการเมืองหนึ่งประกาศบอกว่าผมยินดี ยกคะแนนให้โดยไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยนั่นจะเป็นมิติทางการเมืองใหม่นะครับในในประเทศไทยเรา นะครับก็อาจจะต้องพยายาม
ต้องอยู่ที่การพูดคุยครับต้องอยู่ที่การพูดคุยครับ
การนำเสนอในวันที่ ยี่สิบเจ็ด หมายถึงเสนอหนึ่งท่านครับ หนึ่งท่านเลย ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็จะเตรียมการเข้าสู่กระบวนการนี้ภายในของพรรคและประกาศนะครับ น่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ครับ

ด้วยความกังวลเรื่องนี้นะครับ เราเลยมีกระบวนการที่จะต้องดำเนินการ ให้เกิดความมั่นใจก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เราจะเสนอชื่อเนี่ย
เรามีความมั่นใจว่า ต้องได้รับการสนับสนุนให้เกิน สามเจ็ดห้า ขึ้นไปนะครับ
เบื้องต้นได้พูดคุยกับภูมิใจไทยบ้างหรือยังคะ ยังเลยครับ

ยังไม่ได้มีการติดต่อทางหลังไมค์ก็ยัง
หลักการหลังจากที่เราพูดคุยวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยได้ สิทธิ์จากแปดพรรคร่วมเราบอกว่ามอบสิทธิ์ให้พรรคเพื่อไทยไปดำเนินการในเจรจา ซึ่งหลักการของเพื่อไทยเรานะครับเราจะไปเจรจาเป็นทางการ เพื่อยืนยันในเจตนารมณ์ของแต่ละพรรคครับ

สิ่งที่เราได้แถลงไปในวันนี้คือคำมั่นสัญญาที่เราจะพยายามพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
ในสิ่งที่เราได้ยึดมั่นในแปดพรรคร่วมเรา
เป็นเบื้องต้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำ
สังเกตนะครับในสิ่งที่เราแถลงวันนี้เนี่ย
มาตรการอื่นๆที่นอกเหนือจากการจับมือกันแปดพรรคร่วมเนี่ยเราเพียงแต่ได้สิทธิ์ จากแปดพรรคร่วมให้เพื่อไทยไปดำเนินการเท่านั้นเองนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เพื่อไทยคิด
เพื่อไทยทำนะครับหลังจากที่กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น
ความหมายคือดำเนินการตามแปดพรรคร่วมไม่เกิดเป็นผลสำลิดแล้วเนี่ย
เพื่อไทยก็ได้สิทธิ์ที่จะไปดำเนินการ
พี่ขอย้ำตรงนี้นิดนึงค่ะ ทุกทางเลือกของเราเนี่ยยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล ที่แถ
งไปในทางเลือกที่หนึ่งที่สองครับ ส่วนทางเลือกที่สามเนี่ยเป็นทางเลือกอื่นๆ
ความหมายก็คือไม่ใช่ทางเลือกที่เป็นการร่วมกันของแปดพักร่วม
ซึ่งอาจจะไม่มีพักใดพักหนึ่งอยู่ในสมการนี้หรือการจับมือนี้
นั่นหมายทางเลือกที่สามที่ได้นำเรียนไป
ซึ่งสิทธิ์ตรงนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยเองได้รับมอบจากทางที่ประชุมว่าให้เพื่อไทยไปพิจารณาดำเนินการ และก็มานำมาปรึกษาหารือครับ
ถามว่าอะไรทำให้ถึง สิทธิ์หรือสมการที่สามข้อที่สามใช่ไหมครับการดำเนินการนอกเหนือจากหนึ่ง สองใช่ไหมครับ
ก็หนึ่งสองไม่สำเร็จนะครับ มีเสียงตอบจากด้านหลัง

เอาเอาเนี่ยด้านนี้ก่อน

ศิลปะในการพูดคุยใดในการที่ไปเทียบเชิญท่านสวคะจันทร์อังคารนี้มีประชุมสวเพื่อไทยคงต้องทำงาน
ต้องแบ่งหน้าที่ให้พรรคอื่นไหมคะเพื่อจะได้เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยที่แท้จริงนะคะ ถามว่าใช้ศิ
ปะใดเนี่ยค่อนข้างตอบยากนะครับ
เพราะทางการเมืองเนี่ย มันแทบจะไม่มีคำว่าศิลปะ
สิ่งที่เราได้รับจากที่ประชุมนะครับ
ส่วนหนึ่งคือพักร่วมเรายินดีที่จะช่วยกันสนับสนุนและหาเสียง
ไม่ว่าจะหาจากสส หาจากสวนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ประชุมได้พูดคุยกัน
และเพื่อไทยเองก็คงต้องทำงานหนักครับในเวลาที่มีข้อจำกัด
ทุกสรรพกำลังนะครับที่เราจะต้องดำเนินการก็ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายวันสองวัน
เพื่อจะตอบคำถามทั้งหมดก่อนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ
เราพยายาม แนวทางที่หนึ่งที่สอง นะครับให้สำเร็จให้ได้ก่อนครับ

คงต้องไปดูในรายละเอียดครับเพราะเหตุการณ์สถานการณ์มันคนละคนละจังหวะเวลากัน

ถ้าสมมุติว่าสารลำนูนวินิจฉัยเรื่องนี้ว่าขัดเนี่ย
เหตุการณ์ตรงนั้นมันผ่านพ้นไปแล้วมีผล กลับไปตั้งแต่เริ่มต้นหรือไม่ก็ต้องไปดูในรายละเอียดนะครับ
แนวทางที่หนึ่งและสองเนี่ยเรามีกรอบระยะเวลาไหมครับ
ในประเด็นนี้ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกว่าผู้เสียหายผู้ถูกละเมิดสิทธิ์
สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับ

เอาตรงกลางก่อนนะครับ แนวทางที่หนึ่งและสองเรามีกรอบระยะเวลาชัดเจนไหมครับว่าเราจะต้องหาตรงนี้ให้มันสำเร็จนะครับถึงที่กว่าจะเป็นแนวทางที่สาม
ช้าที่สุดก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ครับ เพราะ ยี่สิบหก เราต้องประชุมพรรคและประกาศนะครับ
ด้านนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาด้านนี้ผมขออีกสองคำถามนะครับ

ด้านนี้ก่อนด้านนี้ก่อนครับแล้วก็มานี้นะครับอีกสองคำถามนะครับ

ค่ะ ก็คือว่าแนวทางที่หนึ่งแนวทางที่สองจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามวันนี้ใช่ไหมคะ และถึงจะเริ่มดำเนินการแนวทางที่สามถ้าหากหนึ่งกับสองไม่สำเร็จ ใช่ครับ
ใช่ครับคือก่อนวันที่ยี่สิบหกเนี่ยวันยี่สิบหก
ถ้าถามอย่างนั้นเนี่ยคือแนวทางที่สามเป็นแนวทางที่เราต้องแสวงหาเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนใน

แนวทางที่สามสามารถจะเป็นมี

ก้าวไกลมาเป็นเพื่อไทยนี่อยากทราบว่า เอ็ม โอ ยู ที่ลงกันไว้อะของแปดพรรคร่วมยังคงเหมือนเดิมไหมคะ

อะไรที่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับ
อย่างบางเรื่องที่เขียนอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มันไม่ตรงก็ต้องปรับแก้นะครับ

เพราะมันเป็นทางเลือกที่ต้องแสวงหาให้ได้ครับ
ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อ่าโอเคครับท่านเสรีพิสุทธิ์ครับ

หนึ่งสองนะครับหนึ่งสอง

จริงว่าไอ้การแกะคอแก้

มาตราหนึ่งหนึ่งสองมันมีตั้งแต่ปี
ศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ย

ก็ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า อีก และในปีพ.

ว่า ไอ้มาตราหนึ่งสองมัน
เป็นประมวลกฎหมายอาญา เราแก้รัฐ

แก้ได้แล้วทำไมกฎหมายอาญาเรา
แก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นใคร

ยาเป็นเรื่องปกตินะ

ข้อหาหนึ่งหนึ่งสองมาแล้วนะนะครับ

ให้ปลดล็อกให้หมดเป็นการ

เป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นเอง ใช่ไหมแต่

ก็ไม่รู้จะทำไงได้ในวัน
ที่สิบเก้าที่มีที่มีการ

สภาหรือไม่เนี่ย ถ้าไปตรวจ

ผิดรัฐธรรมนูล
ถ้าผมไปร่วมลงคะแนนด้วยเท่ากับผมไม่ยอมรับเขา
ผมก็ไม่ลงนะครับ ผมไม่ได้ไปไหนหรอก แต่ไม่ลงใช่ไหม
งั้นเมื่อกี้บางทีมีบางท่านถามว่า
มีคนไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วเนี่ยนะครับ
เราก็ต้องพิจารณาว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่ เสียหายหรือไม่
เกี่ยวข้องหรือไม่ถูกละเมิดสิทธิ์หรือไม่
ถ้าไม่สารผู้ตรวจการแผ่นดินเขาก็ไม่รับคำร้องหรอก
ถ้าเขารับเขาก็ผิด แต่ในวันพุธนี้ผมจะไปยื่นเองนะครับ
ยื่นเองก็ขอให้สมาชิกพรรค ต่างๆเนี่ย
ช่วยลงลงชื่อให้ผมด้วยแล้วกันนะวันพุธนะครับ
จะไปช่วยดำเนินการให้ ทั้งนี้เพื่ออะไร
เพื่อปลดล็อก เพื่อปลดล็อกไอ้ มตินะ
ครั้งที่แล้วให้ได้ทีนี้ตอนนี้มันยังไม่ได้ปลดล็อก
มันก็เลยบังคับมาเรื่อยเลยใช่ไหมฮะบังคับมาเรื่อย
จะมาเสนอ ผู้แทนของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี
ล็อกมันยังไม่อยู่ยังไม่ถูกปลด
มันก็ต้องถูกบีบอยู่อย่างนี้ เมื่อกี้ท่านมีคำถามว่า
เราจะทำไง อย่างคุณพิธาเนี่ยนะ
เสนอชื่อครั้งที่สองสมมุติถูกปลดล็อกนะ
เสนอได้เนี่ยแต่คุณทำไมมีมติไม่ให้
ผมผมเป็นผู้เสียหาย ผมก็ฟ้องคุณนั่นแหละนะครับ
ตาม อ่าเพราะตามรัฐธรรมนูญมาตราสองสามสี่วงเล็บหนึ่งใช่ไหมฮะ
คณะกรรมการ ป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
มีหน้าที่อำนาจในการที่จะดำเนินการสืบสวนนะ
ดำเนินคดีกับนักการเมืองที่กระทำการทุจริตประพฤติมิชอบ
และกระทำการขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายเห็นไหม
ก็ไปดำเนินการแล้วเรียกร้องค่าเสียหายไปด้วยเลย
ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีเสือกมาให้ผม

รวมถึงคุณหมอก็แถลงไปแล้วในตอนแรกนะครับว่า
เดี๋ยวเรื่องนี้คงต้องเป็นภารกิจนะครับ ของพรรคเพื่อไทยในฐานะตอนนี้
ต้องต้องผมเองต้องโดยมารยาทด้วย
โดยกระบวนการที่ผมได้พักเก้าไกรได้แถลงไปแล้ว
แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะครับ ดังนั้นทั้งประเด็นนี้และประเด็นอื่นๆ
เราคงต้องรอทางพรรคเพื่อไทยนำมาปรึกษาหารือนะครับอีกครั้ง

ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
นั่นคือการแถลงข่าวสดจากพรรคเพื่อไทยนะครับหลังจากแปดพรรคเขาคุยกัน
ผมสรุปประเด็นให้คุณผู้ชมที่เพิ่งจะเปิดมาเผื่อเปิดมาครึ่งกลาง
คือเขายืนยันว่ายังไงก็จะจัดตั้งรัฐบาลแปดพักจะหาอีกหกสิบสามเสียง
ส่วนเงื่อนไขเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับก็มอบฉันทานุมัติให้เพื่อไทยเนี่ย
เจรจาเงื่อนไขนี้มาแล้วเอากลับมาคุยกับก้าวไกล
ส่วนเสียงของสวเนี่ยถ้าไม่พอเนี่ยนะครับพรรคร่วมก็ให้สิทธิพรรคเพื่อไทย
ไปหาเสียงสนับสนุนจากพรรคการเมืองอื่นโดยจะพิจารณาดำเนินการโดยอิสระ
ส่วนพักเก้าไกลว่าจะลดเพดานมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไหม
ก็คือให้ก้าวไกลให้เกียรติในฐานะคนนำแล้วตอนนี้ไปเอารายละเอียดมา
จะแก้ข้อไหนจะแก้ยังไงประเด็นใดบ้างและที่สำคัญ
กรกฎาคมเพื่อไทยจะประกาศว่าจะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนไหนเข้าโหวตนะครับ
ระหว่างนี้จะหาเสียงให้ได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงครับ
นั่นคือจุดยืนจาก แปด พรรคร่วมจากการประชุมในวันนี้นะคะ